ยากหรอกเหรอ
ก่อนจะไปร้องเพลงอยากจะเปิดโหมดชวนจิ้นหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
คือจู่มาจิ้นกันได้ไงคู่นี้นะคะ
แล้วมีซีนที่แบบพี่ตินาเนี่ยจุ๊บแก้มพี่ออยบนเวที
มวบเขาให้
คือความฟินของคู่นี้ไม่ได้มาแบบเล่นคุณผู้ชม
แฟนคลับเนี่ยตั้งด้อมนะจริงจังเลยนะ
ทำแฟนเพจตินาออยคอยอัปเดตความหวานคู่นี้ตลอด
พี่ตินาของเราก็มาในลุคสวยฉ่ำแบบว้าวเลยนะ
แถลงคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ สามสิบ ปีคุณผู้ชม
นักข่าวก็ถามพี่ตินาว่าเออแขกรับเชิญพิเศษเนี่ยจะมีชื่อของออยธนาเปล่า
งานนี้ได้ใจคำตอบเลยคุณผู้ชมค่ะ

อยากเห็นกับพี่ออยอย่างนี้เหรอ
ก็

ขึ้นมาจะได้หอมอีกข้างหนึ่ง มันจะได้

พูดขนาดนี้พี่ออยล็อกคิวแล้วมั้งนะฮะ
แล้วอยากให้คุณผู้ชมแม่พี่นานาทุกคน

อย่างที่พี่แจ๊คพูดเราเห็นปุ๊บสวยจริงสวยจริง
ตินาบอกเลยว่าใครที่เคยพ่ายแพ้ให้กับการเวลา
ลุกขึ้นมานะดูแลตัวเองให้สวยสดใส
เพราะว่าอะไรดูพิธีนาตัวอย่างเลย
เดือนหน้าอายุครบห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
คุณผู้ชมผู้หญิงห้าสิบเจ็ดปีใกล้หกสิบขนาดนี้ร้องเล่นเต้นโชว์แบบลืมอายุลืมตัวเลข
แล้วใส่ชุดอะไรก็สวยมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่า
ไปฟังคริสติน่าหน่อยค่ะ

จริงเดือนหน้าตินาก็ห้าสิบเจ็ดแล้วอะ

ตินาคิดว่า ตินาไม่อยากให้เอาตัวเลขมาเป็นข้ออ้าง

ขยี้ตายังไงก็ไม่อยากจะเชื่อว่านี่ใกล้จะหกสิบ